ตลอดข่าว

ก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารกันนะ

วันนี้เราเชิญชวนคุณผู้ชมให้ไลน์มาพูดคุยกัน
ถึงเรื่องแปลกที่คุณผู้ชมเคยเจอมีอะไรบ้าง

เรื่องของสัตว์เรื่องของคนเรื่องของประเพณี

แต่เรา อยาก จะรู้เหมือนกันว่าของแปลกนะมันอยู่ที่ไหนบ้างก็ว่ากันไป
แล้วเรามีของแปลกมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมด้วยในวันนี้

ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นช่วงแรกนี้นะคะ
เราจะไปดูเรื่องราวของประเพณี
ที่อาจจะแปลกตาสำหรับบางคนก็ได้ค่ะ
โดยเฉพาะเป็นประเพณีของชาวไทย

ช่วงนี้เป็นวันศาสตร์เดือนสิบ
เดือนตุลาคมจะทำบุญเดือนสิบกัน

ชื่อว่าแซนโดนตาค่ะ
ชื่อเป็นภาษาเขมรนี่แหละคุณผู้ชม

ที่นี่ก็คือที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะ
จัดกิจกรรมงานประเพณีบุญแซนโดนตา

หรือเรียกกันว่าวันศาสตร์เดือนสิบนี่แหละ
เป็นประเพณีที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรร

กติก็จะมีการทำบุญแล้วก็ทำ
ขนมมาเส้นไหว้บรรพบุรุษกันมากมาย
ประเพณีนี้ปกติก็จะมีการทำบุญและทำขนมมาเส้นวายบรรพบุรุษกันมากมาย

ร้าวแต่ว่าจะเอามะพร้าวมามันก็ทำ

คือเก้าอี้เหมือนแบบเก้าอี้นั่งเล็กแบบ
นี้ค่ะครับแล้วก็จะมีใบมีดอยู่ที่ปลายแล้วก็ใช้มะพร้าวเนี่ยนะคะ
ครอบไว้แล้วก็ขูดขูดขูดมันก็จะได้เป็นมะพร้าวขูดออกมาอ่า
เรียกว่าเป็นวิธีแบบโบร่ำโบราณเลยทีมไหนที่ขูดมะพร้าวได้เยอะ
จำนวนน้ำหนักมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ซึ่งผู้เข้าแข่งขันทุกคนในทีมก็
ขมักเขม่นช่วยกันขูดกันอย่างสนุกสนานแล้วก็มีเสียงเพลงเสียงของกองเชียร์เนี่ย
ลุ้นกันไปด้วยนะคะ นักเรียนที่มาแข่งขันนี่นะคะอายุ ยี่สิบ ปีขึ้น
ไม่เกินอายุยี่สิบปีไม่แค่นั้นสิยังมีการแข่งขันรุ่นผู้สูงอายุหกสิบเอ็ดปีขึ้นไปด้วยคุณ
รุ่นใหญ่เขาก็มาแข่งให้ดู วัดวัดฝีมือกันเลย เนี่ยเป็นที่มาของขูดให้เด็กมันดู
นี่ใครใครเซียนดูสิ นี่นี่นี่โอ้โหคนนี้น่าจะเซียน ใช่ไหม
ดูดิครับคุณยายท่านนี้ยังเก่งเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดูคล่องแคล่วมากเลยนะคุณนิวนาวนะ
ใช่ค่ะคุณค่ะเป็นแบบว่าท่าในตำนานเลยจริงนะต้องท่านั่งให้ถูกองศาให้ได้
ต้องจับให้มั่นไม่งั้นบาดบาดมือได้นะคุณผู้ชม กิจกรรมแบบนี้เนี่ย ถูกต้อง
นอกจากจะทำให้เด็กได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีแล้วนะคะก็ยังสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานด้วย
แล้วก็ไม่ใช่แค่คนขูดมะพร้าวสนุกนะกองเชียร์เองก็ออกมาวาดลวดลายลีลาตามเสียงเพลงด้วยนะคะ
ท้ายที่สุดแข่งขันกันเสร็จแล้วก็หอบหิ้วมะพร้าวแล้วก็กระต่ายถูกขูดมะพร้าวลงจากเวทีไปนะคะ
แล้วก็เอาไปแบ่งปันทำขนมกันไปโอ้นี่ซับเลยซับเลย
ไม่ได้หน้ามันแล้วล่ะหน้านี่มีแต่เหงื่อ โอ้ยทุ่มทุน
สักขนาดนั้นเห็นไหมพอเสร็จแล้วก็สนุกสนานเต้นรำกันเบิกบาน
เป็นประเพณีดีนะคะของชาวไทยเชื้อสายเขมร
หลายจังหวัดก็จัดกิจกรรมกันไป
เรื่องของการทำบุญเราไม่ได้พูดถึงนะ
แต่เขาก็มีการทำกันอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานเท่านั้นนะคะ
โอ้โหผู้สูงอายุที่นี่เรี่ยวแรงเยอะนะ
ขูดมะพร้าวเสร็จแล้วออกมาไล่รำต่อด้วย

สุดยอดจริงเลยนะครับสุขภาพดีจริง
เอ้าไปกันอีกที่หนึ่งครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะ
สามเณรท่านนี้นะโอ้โหอายุแค่ห้าขวบ
แต่สามารถให้พรได้อย่างคล่องแคล่ว
บอกเลยว่าอย่างเซียน อะไรจะขนาดนั้นครับ
ชนะสีลิสเนจังวัฏาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังพระลัง

แม่ บวชมากี่พรรษาคะเนี่ย
บอกเลยนะว่าบวชมาแล้วเนี่ยก็หลายพรรษาอยู่เหมือนกัน
แล้วก็เป็นสามเณรที่มีความสามารถ
สำหรับเนรน้อยวัยห้าขวบนะครับ
ที่ชื่อว่าสามเณรวิภูสนะปิ่นเกต

เป็นสามเณรที่ วัดโพ สังคา ราม นะครับห้าขวบก็ยังไป โรงเรียน
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าวัดพริก
อยู่ที่หมู่ที่เจ็ดตำบลโพสังโค
อำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
ไปสอบถามนี่เลยพระมาณิชย์ครับ
ผู้เป็นหลวงตาของสามเณรภู
ก็เล่าว่าก่อนหน้านี้นะครับพระมานิตเนี่ยจะมาบวชก่อน ลูกสาวของพระมานิตได้มาทิ้งสามเณรภูเอาไว้ตั้งแต่ยังแบบเบาะนะ แล้วก็พ่อของสามเณรภูเนี่ยเสียชีวิตไปก่อน อา อุ๊ย
หน้าแล้วนี่แหละเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
แล้วภรรยาเนี่ยนะครับก็ภรรยาของทางด้านพระมาณิชย์เนี่ย
ก็เลี้ยงดูสามเณรภูมาโดยตลอด
จนเมื่อสี่เดือนที่ผ่านมาสามเณรภูบอกว่าอยากจะบวชบ้าง
จึงไปขอเจ้าอาวาสให้บวชให้ บวชให้สามเณรภูหน่อย
ก็พอบวชป๊าบเนี่ยนะครับสามเณรภูก็สามารถให้พรแก่ญาติโยมได้อย่างคล่องแคล่ว
เรียกได้ว่าฝึกปลือการสวดมนต์ท่องมนต์ให้พงให้พร คล่องปากเลยคล่องผือคล่องปลือคล่องปลือ
นี่แหละครับแล้วก็กิจวัตรประจำวันนะครับก็คือตื่นแต่เช้าในช่วงเวลาตี
ล้างหน้าก่อนสวดมนต์ทำวัดเช้านั่งสมาธิ
แล้วก็ออกเดินบินทบาทพร้อมกับพระมานิดนี่แหละครับ
ซึ่งเป็นหลวงตาของสามเณรภู

แล้วก็จะมาฉันข้าวแล้วก็อาบน้ำเตรียมไปโรงเรียนต่อ
โรงเรียนของพระโรงเรียนของเนรนี่แหละ
สามเณรภูนั้นนะครับเรียนอยู่ชั้นอนุบาล
สามของโรงเรียนวัดโพสังคาราม

โดยเรียนรวมกับเพื่อนซึ่งมีสามเณรภูเป็นสามเณรอยู่เพียงรูปเดียว
พระมณิษฐ์ก็เล่าต่อว่าสามเณรภูนั้นไม่อยากศึกเลยนะ
บอกเลยว่าอยากบวชไปตลอดชีวิต
นี่ไปเรียนกับเพื่อนได้ด้วยนะ
ก็คือใส่ชุดสามเณรไปอย่างนี้เลย
ก็คืออยากจะบวชด้วยแล้วก็อยากจะเรียนไปด้วย
เพื่อที่จะได้มีวิชาความรู้นั่นเองนะครับ
ต้องยอมรับเลยนะความรู้ความสามารถนี่สุดยอด
เพราะว่าสามารถให้พรได้อย่างคล่องแคล่ว
ด้วยอายุเพียงแค่ห้าขวบแบบนี้
ค่ะเรียกว่าแบบซึมซับมาตั้งแต่แบบ
บ่อค่ะได้รสพระธรรมตั้งแต่เด็กไง
นั้นความดีเขาก็จะถูกฝังอยู่ในจิตใจ

ก็เป็นเณร น้อยเหมือนกัน ด้วย นะคุณชนะ เอ อเป็น แป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งนะเอ อ แบบนี้

เห็นเด็กแบบนี้แล้วค่ะก็เลยนึกถึงเรื่องราวของน้อง
น้องชั้นอนุบาลที่จังหวัดพยาวโรงเรียนหนึ่งคุณผู้ชม
เขามีกิจกรรมอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แค่มานั่งเขียนหนังสือเป็นแบบวิชาการ

คือเด็กทุกคนเนี่ยมารวมกันทำขนมไทยแล้วก็ทำขายด้วย

โรงเรียนปิยมิตรวิทยาค่ะ
แผนกอนุบาลอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
จัดกิจกรรมให้กับน้องนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึง

ให้มาเรียนรู้เรื่องประเทศไทย
หน่วยขนมไทยและวัฒนธรรมไทยนะคะ
แต่ละห้องคุณครูประจำชั้นก็จะจัดวัตถุดิบ

เด็กก็มีการเตรียมส่วนผสม
ไปจนถึงการทำขั้นตอนต่างให้แล้วเสร็จนะคะ
แต่ว่าขั้นตอนการทำขนมตอนไหนที่มันจะต้องใช้ความร้อนเนี่ย
คุณครูก็จะเฝ้าดูเฝ้าระวังอย่างเป็นพิเศษ

เด็กเองได้ลงมือนวดแป้งได้นวดได้ปั้น
ได้ทำเองแบบนี้เขาก็ตื่นเต้นสนุกสนาน
แล้วก็สนใจการทำขนมไทยเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ชอบที่สุดก็ตอนที่ได้ชิมนี่แหละคุณชนะ

ค่ะบางคนนี่นะคะเขาก็ทำผิดถูกบ้าง

บรรยากาศทำขนมเราก็มีกันไปแล้วนะคะ
และไม่ใช่แค่นั้นเขาก็ยังมีการจัดกิจกรรมให้น้องเนี่ย
เอาขนมที่ทำเสร็จแล้วมาวางจำหน่ายด้วย

เอามาขายที่บริเวณหน้าอาคารเรียนนี่แหละค่ะ

อุดหนุนกันไป เอาขนมไปกิน
นี่ฝึกเป็นพ่อค้าแม่ค้าตั้งแต่เด็ก
หาเงินเอง ถูกต้อง อร่อยไหมคะคุณครู?
โอ้คุณครูนี่ถ้าจะเป็นคนต่างชาติโอ้อร่อย อร่อยอร่อย
ชอบมากเลยนะคะทั้งผู้ปกครองทั้งครูอาจารย์
คนที่ทราบข่าวว่ามีกิจกรรมก็มาอุดหนุนเด็กแบบนี้แหละค่ะ
ขนมที่เอามาขายก็หลายอย่างเลยนะ
มีขนมถ้วยขนมเทียนขนมไข่เตา
เปียกปูนไข่ปาล์มข้าวเกลียบว่าว
สังขยาฟักทองบัวลอยไข่หวานขนมจีบ
ขนมจีบน้ำแข็งใสเยอะไหมเยอะมาก

พอแบบว่าเอามาวางขายเสร็จเด็กก็ซื้อกินเอง

ผู้ปกครองเขามีความสุขไหมยังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ
กิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นมาก็รู้สึกว่าดีครับ
ทำให้เด็กแฮปปี้แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองนะครับ
ทำให้เด็กฉลาดขึ้นเยอะนะครับมีกิจกรรมที่ดี
ผู้ปกครองมาก็รู้สึกว่าชื่นใจแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ชื่นใจ
ส่วนคุณครูเองนะคะก็คือคุณครูประจำชั้นอนุบาลสอง
นางสาวคนึงนิดบรรจงบอกว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นนั้นก็
เพื่อให้สอดคล้องกับบทเรียนเรื่องประเทศไทย
ในหน่วยการเรียนย่อยขนมไทยกับวัฒนธรรมไทยค่ะ
โดยได้ถอดกิจกรรมจากบทเรียนในหนังสือ
ให้เด็กนั้นได้สัมผัสประสบการณ์จริง
เด็กก็จะได้รู้จักขนมไทยว่าหน้าตาเป็นยังไงทำแบบไหน
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ฝึกประสบการณ์เรื่องของการซื้อขาย

เรียกว่าเป็นการให้ประสบการณ์ตรง
การที่เด็กมีประสบการณ์ตรงก็จะทำให้เขาจดจำได้
ดีไม่ดีกลายไปเป็นอาชีพเสริม
สามารถที่จะแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะ

เท่าไหร่นะห้าบาทนี่ยื่นเงินให้บอกไม่ต้องทอน

คือเยอะกว่านั้น แต่แล้วต้องบวกลบคูณหารไงเด็กเราต้องฝึกกันอะไรอย่างนี้นะ
ว่ากันไป โอ้ยไม่มีไม่มีไม่มี คุณชนะก็คงใส่เปย์แต่เด็กหรือเปล่า อ๋อเหรอ

เด็กยังขอตังค์แม่ น่ารักมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ความอร่อยรออยู่นะครับ
นี่เดี๋ยวจะพาไปตลอดกินกัน

เฮ้ยไม่ต้องไปไหนไกลในกรุงเทพ
แถวย่านพระรามสองผมไปตะเวนหามาแล้วกับของอร่อยที่นี่นะครับ

ขายมานานกว่าสี่สิบปีแล้วร้าน

แต่ว่าเป็นร้านไหนไปติดตามได้นะครับในช่วงของตลอดกิน
ผมขับรถมาถึงนี่แล้วครับแถวย่านพระรามสองนะ
จะพาคุณผู้ชมไปตลอดกินทั่วถิ่นแดนไทยเลย
มาพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้ที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย
และจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยร้านนี้
ผมบอกเลยว่าเขาเป็นตำนานขายมานานกว่าสี่สิบปี
เดี๋ยวจะพาไปทานกันติดตามในช่วงของตลอดกินครับ
ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับร้านก๋วยเตี๋ยวสะอาดลูกชิ้นปลาเฉาโจ
ก่อนอื่นข้างผมแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกันก่อน

เจ้าของร้านสวัสดีคร บสวัสดีคัรับ
เห็นบอกว่าร้านศาสตร์ลูกชิ้นปลาเฉาโจ
ครับ งั้นช่วยเล่าที่มาที่ไปหน่อยทำไมต้องเฉาโจวครับ อ่าครับ
คำว่าเฉาโจเนี่ยก็เป็นภาษาจีนกลางที่หมายถึงแต้จิ๋ว
ครับ ครับเพราะว่าคนแต้จิ๋วเนี่ยครับค่อนข้างที่จะชำนาญในด้านการทำลูกชิ้นปลามากกว่าที่อื่น
รสสัมผัสของสูตรแต้จิ๋วมันแตกต่างจากอย่างอื่นยังไง
ถ้าที่แต้จิ๋วเลยเนี่ยมันก็จะมีหลายทรง
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกชิ้นปั้นสด มีความเหนียวหนึบอืม
ทีนี้เนี่ยเราอยู่ที่ประเทศไทย เราก็ประยุกต์ให้เข้ากับคนไทย ครับ
แล้วก็ประยุกต์ให้เข้ากับยุคปัจจุบัน นะครับ ครับ
ลูกชิ้นปลาที่ร้านตอนนี้ก็สูตรก็จะออกมาทางนุ่ม
มีความเหนียวอยู่ แต่ว่า มีความนุ่ม มากขึ้น มีความเหนียวด้วย อ๋อ

จะมีลูกชิ้นปลานะครับ มีหือกล้วย อ่า
ซึ่งหือกล้วยที่ร้านก็จะมีสองสูตรก็คือสูตรทอดแล้วก็สูตรที่เป็นสูตรต้มนะครับ
เกี๊ยวปลาที่ร้านเนี่ยจะลูกใหญ่กว่าทั่วไปอยู่สักประมาณหนึ่งนะครับ ตัวเนื้อแผ่น อ่า

ไส้หมูสับเนี่ยก็จะปรุงรส ที่เข้มข้นหน่อย
แล้วก็ที่ลูกค้าที่นี่ชอบก็ก็คือลูกชิ้นกุ้งทอด
ประยุกต์สูตรมาจากการทำติ่มซำ
นี่ของชอบผมเลยอะ จัง

น้ำข้นน้ำใสแห้งก็ได้แล้วแต่หมดเลย
แต่เนี่ยทำมาแบบเป็นยำเดี๋ยวลองทานดูว่าเป็นยังไงนะฮะ

เต็มชามเลยครับพี่จังครับนี่คือเมนูอะไรฮะ
เป็นข้าวซี่โครงหมูอบสมุนไพรรวมครับครับ
มีสมุนไพรร่วมประมาณ ยี่สิบ ชนิด
อ๋อเหรอครับโอ้โหแสดงว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับเลยนะ
เพราะฉะนั้นไม่รอช้าจัดไปเลยครับ
ทานไปพร้อมกับข้าวสวยร้อนนะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมครับ สุดยอด
โอ้โหทานหมดทุกเมนูอร่อยจริงๆคุณผู้ชมครับ
แล้วนอกเหนือจากที่เราสั่งมานะเมนูอื่นก็อร่อยด้วย
เอาล่ะอยากจะมากันแล้วใช่ไหมพี่จังครับจุดสังเกตร้านของเรา
ครับร้านอยู่ที่ถนนพระรามสองขาเข้านะครับ ครับ

ซึ่งจะมีเขียนว่าสาขาพระรามสองนะครับ
เปิดแปดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มครับ
เอาล่ะทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจังมากเลยนะครับ
ที่ให้โอกาสกับช่วงของตลอดกินมากินถึงที่

สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมครับในช่วงของตลอดกิน
จะพาคุณผู้ชมไปตลอดกินที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้นะครับ
บ น่าทานมาก

คุณพกมาเผื่อดิฉันด้วยเหรอคะในแก้มคุณน่ะ อมเอา

แต่บอกเลยนะครับว่าร้านนี้ทีเด็ดจริง

เชื่อเถอะลองไปทานดูคุณไม่เคยกินเกี้ยวปลาที่ไหน

กินเข้าไปมันเหมือนเนื้อปลามันละลายอยู่ในปากเลยนะ
อันนี้เรื่องจริงอร่อยมากอร่อยมากเลยนะครับ
ไปทานกันดูแล้วก็อร่อยทุกเมนูที่สำคัญนะ

แต่ช่วงหน้ามีเรื่องราวให้คุณผู้ชมมาช่วยกันส่องค่ะ

แต่ไปดูอะไรแปลก นี่แหละครับเราจัดอันดับมาแล้ว อะไรคะ

ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์นักหนา

เป็นต้นอะไรแล้วอยู่ที่ไหน
ติดตามในช่วงหน้านะครับ รู้ค่ะ